ส่วนภาพรวมการลงทุนถ้าหากเราตั้งโจทย์ว่าชีวิตนี้อยากจะลงทุนให้รวย
ทำยังไงจะลงทุนแบบไหนดี
เช้าวันนี้นะครับมีคำตอบมาให้เหมือนเดิมครับ
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
เชิญครับ ทั้งสองท่านครับ สวัสดีคุณคิงและก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็เช่นเคยกับผมครอบครัวบัวหลวง Econ Index วันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาคุย
ในเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการนัำเข้าส่งออกดูดีขึ้น
แล้วก็การลงทุนในช่วงครึ่งปีหลัง

เดือนในเรื่องของมาตรการเครื่องเรื่องแรงงานที่ถูกกฎหมาย การขึ้นทะเบียนนะครับ เพราะว่าถูกต้องครับ
ที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ยโอ้โหเราก็ลุกไปหนักเหมือนกันนะ เพราะว่าต่างชาติแล้วเขาก็เพ่งเล็งเราอยู่นะฮะ ใช่ครับ
ใช่ครับ แต่ว่าด้วยทำไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยอ่าต่างชาติก็ยังอะขอดูอีกหน่อย อ่าเราก็ ครับ อืม
เลยต้องขอเลื่อนไปอีกหน่อยกันแล้วกันกันแล้วกันนะครับ นะฮะทีนี้ส่วนเรื่องนี้ผมว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าให้
ภาคเอกชนต้องเริ่มปรับตัว ก่อน ครับ ปรับ ตัวนะครับเพราะว่าโอ้โหอย่าอย่าลืมนะครับว่าบ้านเราเองเนี่ย
มีการใช้แรงงานประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ ปีนี้เนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นปีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าต่างหรือแม้กระทั่ง
ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเนี่ยนะครับ อี ซี ซี ที่เราจะลงทุนเนี่ยนะครับต้องมีการลงทุน อี ซี ซี
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอีกค่อนข้างเยอะ แล้วในเรื่องของการลงทุนโครงสร้าง
พื้นฐานเนี่ยนะครับมีในเรื่องของ การโยธานะทำถนนทำทางเนี่ย
คนงานต่าง แน่นอนกลุ่มพวกนี้ก็คือต้องใช้แรงงานที่เป็น
แรงงานคนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ก็เป็นกลุ่มประเทศนี้หมดเลยนะครับเพื่อนบ้านเรา นะครับ ใช่ครับ
ถือว่ามีความสำคัญ มีความสำคัญนะครับก็ให้
เวลานิดนึงในการปรับตัวและอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ต้องใช้ ครับ
แรงงานเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่อนข้างเยอะก็อย่างกลุ่มอาหาร ครับ อ๋
การแปรรูปผลิตภัณฑ์ ต่าง อ่า แปรรูปผลิตภัณฑ์แล้วก็กลุ่มสินค้า
เกษตร ยางพาราอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเก็บเกี่ยวเนี่ยครับ ครับ
ส่วนใหญ่เราก็ใช้แรงงานเพื่อนบ้านเราทั้งนั้นนะครับ แล้วก็
ถ้าสมมุติว่าแต่หลายคนเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวแล้ว
ถูกต้องครับ บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นี่
หลายบริษัทนะก็ใช้แรงงานต่างชาติเนี่ยแหละแต่ว่าหลาย
บริษัทก็มีการปรับตัวก็คือใช้แรงงานที่ถูกกฎหมาย เรียบร้อย
ขึ้นทะเบียนเรียบร้อย บางบริษัทปรับมาใช้หุ่นยนต์ไป
เลย นะฮะก็เริ่มเห็นมีมากขึ้นเพราะว่าอันนี้ผม ใช่
ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามสมควรนะเพราะว่าก็สำคัญ
เรื่องเศรษฐกิจนะฮะ นี่อีกเรื่องหนึ่งครับ สำคัญฮะ
เรื่องหลักของเราวันนี้ครับพูดถึงความรวยพี่ปิ๊กคิด ครับ
ว่าเท่าไหร่ถึงจะ เรียกว่ารวยฮะ อืม โอ้โหนะนิยามความรวยนี่
ของแต่ละคนนี่เขาแตกต่างกันนะ เออบอกว่าถ้าไป ครับ
บอกว่าเออแม่ค้าประชาชนทั่วไปเนี่ยหาคนหาเช้ากิน
ค่ำเนี่ยบอกว่าโอ้โหถ้าฉันมีล้านหนึ่ง โอ้รวยแล้ว
รวยแล้ว เออล้านหนึ่งพอแล้ว แต่ว่าถ้าแค่ล้านหนึ่งพอ ครับ
ไปถามเนี่ยบอกระดับนายห้างเจ้าสัว นะ เขาบอก ร้อย ล้าน อ๋ อ ล้านหนึ่ง
หนึ่งเอาจะใช้กี่เดือนดี ฮะ เออ โอ้โห พูดเป็นเดือนเลยนะ
หลักเดือนเลยบอกโอ้โหถ้าระดับในห้างนี้แล้วบอก
ต้องร้อยล้าน ขึ้น อ่าถึงจะเรียก ต้องระดับร้อยล้าน
ว่ารวย นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความรวยของคนแต่ละ
คนเนี่ยจำนวนเงินนี่วัดไม่ได้นะ วัดไม่ได้
ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์การใช้
ชีวิตการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยแตกต่างกันไปครับเพราะฉะนั้น
วันนี้เรามีอัตราส่วน สอง อันนะฮะเพื่อให้เรามาวัด
ความรวยว่าเท่าไหร่ของเราเนี่ยเรียกว่ารวยนะครับหรืออัตรา
ส่วนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมต้องนึกถึงเรื่องของตัวเลข
หลักๆในสองตัวด้วยกัน อันที่หนึ่งคือค่าใช้จ่าย ครับ อ่า
ค่าใช้จ่าย แน่นอนครับว่าถ้าใช้มากก็ต้องเตรียมไว้มาก
ต้องมีรายได้มากหน่อย นะครับอีกอันหนึ่งคือรายได้
นะครับซึ่งในส่วนรายได้จะแบ่งเป็นอีกสองอันด้วยกัน
อืม รายได้อันแรกเรียกว่า active income โอ้รายได้แบบ
ต้องลงมือปฏิบัตินะอย่างเช่นมนุษย์เงินเดือนก็
ต้องตื่นเช้ามาทำงาน เนี่ยมาต้องมาทำงาน ตื่นเช้าออกรายการ

คือต้องใช้ลงแรงใช้ความคิดใช้เวลา

อย่างมนุษย์เงินเดือนก็ต้องทำงาน
คนค้าคนขายก็ต้องเปิดหน้าร้าน
คุยกับลูกค้านะขายของต้องใช้แรงงาน
รายได้แบบไม่ต้องทำอะไรก็ได้ อยู่เฉยๆก็ได้ตังค์ โอ้เชิงรับอยู่เฉยๆก็ได้ตังค์ครับ
นี่คือเอาเงินให้เงินไปทำงานใช่ไหม อ่าก็เอาเงินไปฝากธนาคารให้เงินไปหาเงินมาอีกทีหนึ่ง ครับ
รายได้ในเรื่องในรูปของดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ย
หรือถ้าคนที่มีการลงทุนในกองทุน

แล้วเกิดหุ้นเนี่ยบริษัทมีผลกำไร

หรือแม้กระทั่งคนที่มีที่ดินนะ
ลงทุนในคอนโดลงทุนในอสังหาริมทรัพย์

ท่านผู้ชมต้องเอาอันแรกก่อนนะครับ ครับ

อะไรที่ต้องทำอะไรถึงจะได้มานะฮะ
บวกกับรายได้ที่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้

ค่าเกินหนึ่งแสดงว่า อยู่รอดแล้ว อยู่รอดแล้ว คือ

แต่ว่าถ้าเกิดสูงไปแต่ปรากฏว่าไปสูงเฉพาะเงินเดือนอย่างเดียว
โอ้โหก็ไม่รอดนะ

อีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้วัดความอยู่รอด

อันนี้หรือว่าวัดอิสรภาพทางการเงินนั่นเอง

คือที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้มาอย่างดอกเบี้ยเงินปันผลนะครับ ครับ
มีเท่าไหร่รวมกันให้หมดหารด้วยค่าใช้จ่าย
อันนี้ก็เกินหนึ่งถือว่ามีอิสรภาพทางการเงินแล้ว
ก็คือว่าไม่ต้องลงมือทำงานอะไร
คือพูดง่ายนั่งนอนอยู่บ้าน

ก็มีรายได้เข้ามาหาเรา
ซึ่งเพียงพอต่อค่าใช้จ่าย

เพราะงั้นเนี่ยคนที่จะเกษียณได้เนี่ยนะ
คนที่จะคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน

ก็ต้องมีรายได้ในลักษณะตรงนี้
Income ให้ มากกว่า ค่าใช้จ่าย ก่อน ให้ เกินค่าใช้ จ่าย
อันนี้ก็เป็นอัตราส่วนที่วัดอิสรภาพนะครับ
ถ้าใครสูงกว่าหนึ่งถือว่ามีตังค์แล้ว

เพราะงั้นเนี่ยยิ่งเกินหนึ่งไปมากยิ่งดีใช่ไหม
ครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เรารวยหรือไม่รวย

รู้หารู้ออมรู้ลงทุนพี่วิ

ได้เงินเสร็จลดค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่

เหลือเงินออมเสร็จไม่ใช่ใส่ออมทรัพย์อย่างเดียวไม่ได้นะฮะ

ต้องลงทุนครับซื้อกองทุนซื้อหุ้น

พอเราสะสมไปเรื่อยช่วงแรกอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะ

แต่เราออมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อย

และนี่ก็เป็นเรื่องของสาระว่าเท่าไหร่ถึงรวย
ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนอยู่รอดหรืออิสรภาพ

ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
วันนี้เราได้คำแนะนำสามรู้นะครับเบื้องต้น
รู้หารู้ออมและก็รู้ลงทุน

ติดต่อสอบถามได้ที่ครอบครัวบัวหลวงนะครับธนาคารกรุงเทพก็ได้

อยากจะได้คำแนะนำอยากจะขอคำปรึกษาดีๆที่นี่มีคำตอบให้ครับ